คราวนี้มาดูเรื่องราวของไดโนเสาร์กันหน่อยนะคะ
เราคงไม่สามารถที่จะดูตัวเป็นได้

ช่วงนี้ปิดเทอมนะคะผู้ปกครองก็คงพาลูกหลานเนี่ย
เที่ยวชมหุบเขาไดโนเสาร์สัตว์โลกล้านปีกันเยอะเลยนะคะ
เด็กก็ตื่นตาตื่นใจกับหุบเขาไดโนเสาร์จำนวนมากแบบนี้แหละ
นี่เป็นบรรยากาศการท่องเที่ยวช่วงปิดภาคฤดูร้อนนะคะ
มีผู้ปกครองพาลูกหลานไปเที่ยวกันคับข้างเลย
หนึ่งในจำนวนนั้นก็คือน้องคอปเตอร์
หรือว่าเด็กชายจิรพัฒน์สุมิตรเหมาะอายุเจ็ดปี
หนึ่งในเยาวชนที่ชื่นชอบไดโนเสาร์
บอกว่าหลงไหลเจ้าสัตว์โลกล้านปี
จนสามารถจดจำทั้งประเภทสายพันธุ์ไดโนเสาร์ได้นับร้อยๆชื่อเลยนะคะ
ส่วนทางด้านนายกัมพลตันสัจจาผู้อำนวยการสวนนงนุชพัทยาก็บอกว่าปัจจุบันนี้
ส่วนนงนุษย์พัทยาได้สร้างสรรค์ไดโนเสาร์ให้เสมือนจริง
ด้วยระบบเอฟเฟคเสียงของไดโนเสาร์สายพันธุ์ต่าง
มากกว่า เจ็ดสิบเจ็ด สายพันธุ์รวมกว่า สี่ร้อย ตัว บนเนื้อที่กว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย ไร่นะคะ
และตั้งใจจะสร้างหุ่นไดโนเสาร์เพิ่มอีกเรื่อย
ครบทุกสายพันธุ์ที่สามารถค้นพบได้ในโลกใบนี้
ซึ่งก็มีอยู่ราว สี่ร้อย สายพันธุ์ค่ะ
คุณกัมพลบอกว่าอยากจะให้ที่นี่เป็นแหล่งศึกษาเรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับไดโนเสาร์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกต่อไปด้วย
สามารถเข้าชมหุบเขาไดโนเสาร์ได้ฟรี
รวมถึงผู้พิการที่นั่งวิวแชร์และผู้ติดตามอีกหนึ่งคนก็เข้าชมฟรีเช่นกัน
จะเปิดให้บริการทุกวันนะคะ ตั้งแต่ แปดโมงเช้าจนถึง หกโมงเย็นที่สวนนงนุชพัทยาจังหวัดชลบุรีค่ะ
เห็นแล้วนึกถึงภาพยนตร์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของไดโนเสาร์นะ